เรื่องใกล้ตัวด้วยบางคนไปเติมน้ำมันที่ปั๊มน้ำมัน
รู้สึกว่ายืนอยู่ใกล้ลงมาดูรอบนิดรอบหน่อย
มายืนพักปรากฏคลิปนี้เป็นเหตุการณ์ที่
อยู่ดีลงจากรถปุ๊บมีคนเนียนเข้าไปเปิดประตูรถค่ะ
เอากระเป๋าเงินไปต่อหน้าต่อตาเลยทีเดียวค่ะ

นี่ฮะพ่อหนุ่มคนนี้ในวงกลมสีแดง โอ้โห ค่อยๆย่อง ค่อยๆย่อง
ย่องเบาจริงๆ คืออยู่คนละฟากกับรถเนี่ย
หญิงสาวคนนี้เห็นชัดว่าไปยืนอยู่ฝั่งหัวจ่ายน้ำมันนะคะ
เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในประเทศจีนค่ะ
เหตุการณ์ขณะที่สาวจีนรายหนึ่งเข้าไปเติมน้ำมันในปั๊มในเมืองฉีเจียฉวง
มณฑลเหอเป่ยทางทิศตะวันออกของจีนนี่แหละค่ะ
สาวเขาก็ไปยืนอยู่ข้างรถเธอคนนี้ก็ธรรมดาไม่ได้คิดอะไร
ไม่ได้เอะใจอะไรนะคะก็มีมิจฉาชีพรายหนึ่งย่องเบาเลย
ทำตัวตัวเบาสุดๆล่ะมาเปิดประตูนะคะ
โดยที่ผู้หญิงในคลิปก็ไม่รู้ตัวก่อนหยิบกระเป๋าถือเดินไปหน้าตาเฉยเลยนะคะ
ก็นับว่าเป็นอุทาหรณ์ให้กับผู้ขับขี่ทุกคนได้เป็นอย่างดี
เพราะเขาเดินแบบไม่ได้มีการรีบวิ่งเลยนะ
ระมัดระวังหน่อยแล้วกันนะฮะเรื่องนี้เกิดขึ้นได้กับเรา
แม้ว่าเป็นคลิปจากจีนแต่มันก็เป็นวิธีที่มิจฉาชีพทำได้

ระมัดระวังเวลาลงไปเติมน้ำมันต่างๆนานาล็อกรถไว้ก็จะดีที่สุดนะครับ